คืนนี้ห้ามพลาด สี่ทุ่ม สิบ นาทีสดนะครับทางหน้าจอไทยรัฐ

การต่อสู้ในวันนี้ที่กุลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย

ก็คือมวยค่าตัวเงินแสนอย่างเพชรดำ

ก็ถือว่าเดบิวต์ครั้งแรกนะครับ
เริ่มสู้ในวันแชมเป็นชิปจะเจอกับทางจอร์สทอน
มวยจากทางออสเตรเลียซึ่งกำปั้นหนักมาติดตามกันได้
แล้วก็อีกหนึ่งคนกลับมาอีกครั้งนะครับ

แล้วก็ตอนนี้เปิดตัวในวันแชมเป็นชิปมา

จากฝรั่งเศสซึ่งเคยเป็นแชมป์